ไปดูเหตุไล่ล่าระทึกซะหน่อยเดี๋ยวต้องให้ดูว่ารถคันหนึ่งเนี่ยจะจุคนได้ขนาดไหน
อย่างรถพี่เบิร์ตใหญ่เนี่ย คนขับหนึ่งนั่งข้างอีกหนึ่งข้างหลังน่าจะสัก สามถึงสี่ คน
เอาเต็มที่ไม่เกินเจ็ดแปดคน
เดี๋ยวจะให้ดูกระบะคันนี้ว่าจุมาได้เท่าไหร่แต่กระบะคันนี้เนี่ยคนที่มาด้วยเป็นแรงงาน
เป็นแรงงานที่ตำรวจทางหลวงพระนครศรีอยุธยาเขาต้องขับไล่ล่ากว่าสิบกิโลเมตรเพื่อไล่จับ

เรียบร้อยครับ คนขับเนี่ยโดนกดตัวลงไปกับพื้นโอ้ย
แต่นี่คือจังหวะไล่ล่าคุณผู้ชมฮะ โอ้ขับ อย่างเร็ว ขับอย่าง เร็วเลย โอ้ ขับเร็วเนี่ย ใช่
โอ้โหแล้วก็พยายามส่งสัญญาณไฟให้หยุดรถตลอดทางเลยนะ
ของตำรวจทางหลวงเนี่ยคุณผู้ชมฮะแต่เขาไม่หยุดไง
กระบะขาวก็ยังไปต่อไว้ไปต่อ ขับหนีไปตามทางหลวงสามสี่เจ็ดอำเภอบางปะอินครับ
จนกระทั่งไปถึงตะบนบางกระสั้นที่อำเภอบางปะอิน กระบะคันนี้อะ
ก็ได้วะไปจอดข้างทางรวมระยะทางสิบกิโลเมตร
ที่ขับหนีแล้วก็ขับตามกันมานี่เหตุเกิดเย็นเมื่อวานเลยนะโอ้โหระทึกเลย
คนขับกระบะเนี่ยชื่อนายกิติศักดิ์แซ่มีอายุสี่สิบครับ
เป็นชาวอำเภอพบพระที่จังหวัดตาก ในรถ โอ้โหดูสิคุณผู้ชมพี่เบิร์ต
รถพี่จุไหวไหมขนาดเนี้ย ไม่ไหวหรอก ตอนแรกอะเห็นเป็นกระบะข้างหลังใช่ป่ะ
ก็เข้าใจว่าเออกระบะหลังว่างนั่งได้เพียบแต่ข้างหลังไม่มีคนนั่ง
มีคน แต่ไอ้ตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่กระบะสี่ประตูด้วยนะ
คุณผู้ชมเป็นแคป คุณผู้ชมนึกสภาพแคปอะ มันเป็นแคปเออ
สามคนก็เต็มแล้วอะข้างหลังอะ ขานี่งอแล้วนะ อัดแน่นอยู่ในแคปนั่นน่ะ
แต่นี่สิบคนเหรอเบาะหน้าดอมเมื่อกี้เห็นสองคนแล้ว
เบาะนั่งแค่สองนะ แต่ไอ้ตรงข้างหลังคนขับ

ไปนั่งไปไม่รู้ขาใครขาใคร
นะมันอาจจะพันกันไปหมดนะดูเบียด โอ้โหนี่แหละวิถีชีวิตแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเออ ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องสืบครับไม่มีเอกสารเข้าเมืองฮะ อืม
คนขับก็คือนายกิติศักดิ์บอกว่ามีชายชาวไทยชื่อช่านะ
ไม่รู้ชื่อจริงไม่รู้นามสกุลเนี่ยโทรมาบอกเขาบอก
เนี่ยกิติศักดิ์ไปรับแรงงานมาสิบคนนะ
จากอำเภอตากอำเภอเมืองตากให้ไปส่งที่อำเภอบางปีนในยุธยา
ค่าจ้างรายได้เท่าไหร่กิติศักดิ์เที่ยวละหมื่นห้า
นี่ทำรอบแรกไหมเนี่ย โอ้ย รอบสองแล้วพี่น้ำแข็ง
ทำเป็นรอบที่สองแล้ว กิติศักดิ์ใช้เส้นทางไหนก็เส้นทางผ่าน
จังหวัดตากกำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาฏสุพรรณ
โอ้โห แล้วก็อ่างทองจนมาถึงอายุทยาครับ
ค่ะ จนกระทั่งมาเจอเจ้าหน้าที่ทางหลวงเนี่ย
ตำรวจทางหลวงพยายามขับไล่ตามเขาก็ขับหนีอะสิ
สุดท้ายหนีไม่พ้นโดนจับในที่สุดครับ
ส่วนแรงงานเมียนมายอมรับว่าลักลอบเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติ
ทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พวกเขาเสียค่าในหน้านะ
แล้วเสียแพงด้วยคุณผู้ชมบางคนโดน๑๘๐๐บางคนโดน๒๕๐๐
ทั้งหมดก็ถูกส่งให้ตำรวจสภบางปะอินไปดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วเวลาเกิดอุบัติเหตุนะไอ้รถพวกนี้คือมันขับเร็วไง
แล้วเวลาประสบอุบัติเหตุทีบางทีตายยกคันก็มีนะ
ก็ตอนนี้จำได้ไหมกรมการจัดหางานเขามาเปิดบอกว่า
เออมาลงทะเบียนการทำให้ ถูกต้อง ไม่ทำทั้ง นายจ้าง ทั้งแรงงาน ใช่ ไม่ทำไง อืม อ่า
ชีวิตมันจะลำบากลำบากแบบนี้แหละครับ